เมื่อวานนี้ค่ะแบงคอกก็ชนะแอร์ฟอร์สไปนะคะ
ทำให้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราว
ครั้งแรกของฤดูการนี้เลยค่ะ
แอร์ฟอร์ต เอฟ ซี ทีมอันดับสุดท้ายของตารางค่ะ
พบกับแบงคอกยูเนเต็ดทีมอันดับที่สอง
เกมนี้นะคะเป็น แอร์ฟอร์ส ที่ได้ลุ้นจากจังหวะปั่นฟรีคิกค่ะ
แต่ว่าธนาศรีพันดอนก็ปัดข้ามคานออกไป

แต่ว่าแบงคอกก็มาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่สามสิบสี่ค่ะ
สุมัญญาปุริสายนะคะจ่ายให้รับสันเฟอร์นันเดสล็อกหนึ่งจังหวะ
แล้วก็ยิงด้วยซ้ายเสียบเสาแรกเข้าไปค่ะ
ครึ่งแรกเป็นแบงคอกยูเนเต็ดที่นำหนึ่งประตูต่อศูนย์
ครึ่งหลังนะคะ แอร์ฟอร์ส เกือบจะได้ประตูตามตีเสมอค่ะ
เจวัฒน์มัครมยิงนะคะ จังหวะนี้แต่ว่ายังไปติดเซฟผู้รักษาประตูของแบงคอก
ช่วงท้ายเกม แอร์ฟอร์ส ก็พยายามที่จะบุกอย่างหนัก
แต่ก็ไม่สามารถทวงประตูคืนได้ค่ะ
จบเกมนะคะแบงคอกบุกมาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์
ก็มีเพิ่มเป็น สามสิบหก คะแนนจาก สิบหก นัด
แซงบุรีรัมยูไนเต็ดขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราวค่ะ

ส่วนแอร์ฟอร์สนะคะยังจมอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง
มีเพียงห้าคะแนนณตอนนี้ค่ะ
ส่วนผลอีกสองคู่นะคะชมบุรีเอฟซีค่ะ
ก็บุกไปชนะนครราชศรีมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ
แล้วก็ ราชบุรี เอฟ ซี ค่ะชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี สามประตูต่อสองค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะโตโยต้าไทยลีกมีแข่งอีกห้าคู่ด้วยกันค่ะ
พัทยาเจอกับบุรีรำการท่าเรือเจอกับราชนาวี
ส่วน สิบเก้านาฬิกาสองคู่นะคะเป็นชัยนาธอนวิวเจอกับประจวบ
แล้วก็เมืองทองยูเนเต็ดเจอกับสุโขทัยเอฟซีค่ะ